เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ มีคนไปเจอศพหญิงสาวชาวต่างชาติคนหนึ่ง
เสียชีวิตในคอนโดมิเนียมแถวบางคอแหลมกรุงเทพ นี่ฮะตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ ค่ะ
เป็น หญิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีชาวยูเครนนะฮะ เสียชีวิตนอนอยู่บนเตียงนอน
มีผ้าห่มลายสก๊อตสีขาวดำคลุมร่างเอาไว้ แต่สภาพศพ ของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
มือซ้ายถูกหั่นเป็นท่อนนะฮะ โผล่ยื่นออกมานอกผ้านะครับ
พอเปิดผ้าห่มออกมาดูเนี่ยพบว่าที่หน้าอกของเธอถูกแทงด้วยของมีคมอยู่หนึ่งจุดนะครับ
แขนซ้ายตั้งแต่ช่วง เหนือข้อมือคล้ายถูกเลื่อยหั่นด้วย
ตามเนื้อตัวก็มีร่องรอยการถูกเลื่อยหั่นอยู่หลายแห่งด้วยกันแต่หั่นแล้วแบบลักษณะไม่ขาดนะครับ
โดยเฉพาะช่วงคอมีบาดแผลโดนใบเลื่อยจนหวิดขาดนะครับ จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้น
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบนะครับ
พอไปตรวจสอบห้องพักเนี่ยนะฮะตรวจสอบในบริเวณห้องเนี่ย มีเลื่อยมืองานช่างไม้ขนาดหนึ่งฟุตครึ่งตกอยู่ด้วย
แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้กระเป๋าเสื้อผ้าของผู้ตายถูกลื้อค้นกระจัดกระจายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน นี่นะฮะที่เจอในห้องนะครับ มีเลื่อยแล้วก็นี่ใบเลื่อยแบบนี้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับจากการสอบสวนทำให้ทราบว่าช่วงบ่ายวันนี้ มีผู้ชายชาวโปแลนด์อายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นแฟนของผู้ตาย เรียกรถแท็กซี่
คนนี้นะฮะ มารับที่คอนโดนะครับ แต่คนขับแท็กซี่เนี่ยสังเกตเห็นผู้ชายคนนี้ค่อนข้างท่าทางมีพิรุษดูรีบร้อนนะดูร้อนรน เหมือนกับจะรีบไปไหนสักอย่างหนึ่ง นะ นี่ฮะผู้ต้องสงสัยนะฮะ มีรายงานนะครับว่า
ผู้ต้องสงสัยเนี่ย ขอให้แท็กซี่เนี่ยไปช่วยหั่นศพด้วยนะครับ ทางแท็กซี่เขาก็แจ้งทางรปภของคอนโด หลังจากนั้นก็เลย แจ้งนิติของคอนโดแล้วให้ชายคนนี้เนี่ยนั่งรออยู่แต่ว่าเขาไม่ยอมนะฮะเขาไม่รอขึ้นรถแท็กซี่ เขาให้ขับรถออกไปทันทีนะครับ นิติคอนโดก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็ติดตามเจ้าของห้อง อันนี้เป็นห้องเช่านะครับให้มาช่วยเปิดห้องพักก่อนจะเจอศพ
จากการสอบถามได้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายพักอาศัยอยู่กับแฟนหนุ่ม คนนี้นะฮะซึ่งเป็นนักเที่ยวชาวต่างชาติที่เข้าไทยมาเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดในคอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุนะครับ จะเห็นว่านี่คือ สิบสอง พฤษภาคมช่วง ห้าทุ่มนะฮะผู้ตายกับแฟนหนุ่มที่เป็นชาวต่างชาติทั้งคู่
นะครับ นี่นะฮะ ผู้ชายคนนี้นะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิต จากนั้นสิบสี่พฤษภาคมช่วงเที่ยง จะเห็นฝ่ายชายเดินออกจากห้องพักไป
แต่ออกมาคนเดียวนะครับ ในมือถือหนังสือแล้วก็มีกระเป๋าคล้องคอ
ซึ่งช่วงนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะก่อเหตุไปแล้วนะครับ ในการทำร้าย แฟนสาวของเขาจนเสียชีวิต
มีลักษณะการเอาใบเลื่อยมาหั่นที่ศพด้วยนะครับ แล้วก็ทิ้งศพไว้ในห้อง
จนกระทั่งวันนี้นะครับ ก็มีคนมาเจอศพนะครับ
โดยช่วงเที่ยงครึ่งเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยนี่
ก่อนที่จะมาเจอศพกันเนี่ยเขาย้อนกลับมาที่คอนโดที่ห้องที่เกิดเหตุ
มาเอากระเป๋าเดินทางนะฮะ แล้วก็ลงลิฟต์ไป
เผื่อใครพบเห็นนะครับผู้ต้องสงสัยชายชาวต่างชาติคนนี้
ชุดสืบสวนสอนอวัดพระยาไกรเจ้าของพื้นที่นะครับ
ตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าผู้ก่อเหตุเรียกรถแท็กซี่สีส้ม
หมายเลขทะเบียนททหารพพแปดห้าเจ็ดสองกรุงเทพมหานคร
ให้พาหลบหนี โดยจ้างราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
บอกให้ไปส่งนู่นเลยฮะ ให้ไปส่งแถวชายแดนกัมพูชาหน่อย
ไปไกลมากนะคะนี่นะฮะจากแถวบางคอแหลมกรุงเทพอะ
บอกให้ไปส่งหน่อยเชื่อว่าจุดหมายปลายทางเนี่ย
อาจจะไปที่สะแก้ว ต่อมานะครับเจ้าหน้าที่ก็
ได้เจอคนขับแท็กซี่นะฮะ นายสุรชัยสะใบบางอายุห้าสิบหกปี
ที่รับชายชาวต่างชาติคนนั้นไป ก็เชิญตัวมาสอบปากคำที่
สอนอวัดพระยาไกร ซึ่งทางคุณลุงสุรชัยเนี่ย
บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าผู้ก่อเหตุเรียกรถของลุง
แล้วบอกอยากไปเที่ยวคาซิโน แถวชายแดน
แล้วทีแรกเนี่ยบอกให้พาไปย่าน ทางลุงเนี่ยแกเลยพาไป
เตาปูนกับปิ่นเกล้าก่อน นี่ฮะแต่ไปถึงเนี่ยเข้าไม่ได้ทั้งสองที่
ผู้ก่อเหตุก็เลยพิมพ์ข้อความในมือถือที่เป็นแอปแปลข้อความจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยอะ บอก แปลแล้วเนี่ยคือ ค่ะ
ต้องการให้ไปช่วยทำความสะอาดศพบนห้องพักของคอนโด พูดตรงตรงแบบนี้เลยเหรอคะ
นี่พิมพ์เป็นข้อความแบบนี้แปลเป็นไทยมันเป็นอย่างนี้ ช่วยทำความสะอาดศพบนห้องในคอนโดให้หน่อยอย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ ลุงสุรชัยบอกอ่านแล้วตกใจ ก็เลยอุ้ย อย่างนี้แจ้งรปภคอนโดก่อนดีกว่า อืม
ตอนนั้นประมาณกี่โมงครับ สิบโมงเช้า เกือบสิบโมง ครับ
ผมก็พามาที่บ่อนลอยฟ้าตรงปิ่นเกล้า เก้า
มาถึงมันก็ไม่ให้เข้าอีก อืม

โทรศัพท์ ภาษาอังกฤษเนี่ยพิมพ์เป็นภาษาไทย

พอขับมาใกล้ๆถึงโรงแรมแชงกรีล่าเนี่ย

ลุงสุรชัยแกว่ายังไงนะ คือผู้ต้องหาเนี่ยเรียกรถแก
ค่ะ แล้วบอกให้พาไปบ่อนหน่อย อืม
อะไรนะเนี่ยแกบอกอุ้ยผมเลยพาไปบ่อนลอยฟ้าตรงปิ่นเกล้า
แต่มันเข้าไม่ได้ คือคือพี่กำลังจะบอกว่าที่ปิ่นเกล้ามีบ่อนลอย
บ่อนลอยคือบ่อนที่เหมือนกับว่าเปิดแล้วก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยใช่ไหม
ลองฟังเสียงลุงกันหน่อยเปิดไปไม่เป็นไรนะฮะ
มาถึงมันก็ไม่ให้เข้าอีก ข้อความมันแบบว่า คือนี่ อ่า
มันไม่ให้เข้าหรือมันไม่ใช่ไม่มีใช่ไหม
ไม่ให้เข้านี่แสดงว่ามีหรือเปล่า มีแต่เข้าไม่ได้ อุ้ยตายแล้ว
สุดท้ายเนี่ยฮะ ล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่า คนก่อเหตุนี่
ไปถึงนู่นแล้วคลองลึกสะแก้ว แต่ชุดสืบสวนสอนอวัดพญาไกรเนี่ย
ไปได้ตัวมาแล้วนะครับ กำลังเอาตัวมา
ทุกผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปที่คอนโดมิเนียมจุดเกิดเหตุนะครับ
ทางอาคารแจ้งว่านิติบุคคลเนี่ยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุนะฮะ
แต่ได้คุยกับวินจักรยานยนต์รับจ้างหน้าคอนโดนะครับชื่อคุณเอกนะครับ
บอกว่าเขานี่แหละเป็นคนไปบอกรอปภคอนโด
หลังจากที่โชเฟอร์แท็กซี่มาแจ้งว่าชายชาวต่างชาติคนนี้น่าจะฆ่าแฟนตายอยู่ในห้องหรือเปล่า
ตอนนั้นยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็เดินไปบอกรอปภนะ
ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องจริง ซึ่งเขาบอกว่าส่วนตัวเขาเคยเห็นชายชาวต่างชาติคนนี้กับแฟนสาวนะครับ
เดินไปมาด้วยกันอยู่แถวหน้าคอนโดนี่แหละหลายครั้ง ผู้ชายก็จะดูลักษณะเหม่อลอยย้ำคิดย้ำทำ
ดูจากภายนอกก็ดูน่ากลัวดูอันตรายอยู่ และผู้ชายคนนี้ก็เคยมาใช้วินจักรยานยนต์รับจ้างเขาด้วย
เวลามาขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้างก็มีท่าทีแบบแปลกนะฮะ

แต่ชอบยื่นมือมาบิดแฮนด์รถจักรยานยนต์

ทั้งที่วินจักรยานยนต์ก็ขี่อยู่นะ
ผู้ชายคนนี้เป็นคนเงียบเงียบเงียบ แล้วก็เป็นคนแบบเหมือนย้ำคิดย้ำทำอะ เวลามาเดินมาตรงนี้แล้วก็เดินกลับเวลาเดินมาตรงนี้ก็เดินกลับสามสี่รอบแล้วก็เดินไปนู่นแล้วก็เดินกลับ เหมือนแบบเดินไปแล้วก็คิดแล้วก็หยุดสักพักหนึ่งมันก็สยองนะมันก็น่ากลัว ผม สแกนแล้วผมยังบอกพวกคนในวินเลยว่า เอาโหคนนี้แม่งอันตรายเว้ย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับในคอนโดที่เกิดเหตุนะครับสิบสองพฤษภาคมช่วงห้าทุ่ม
ทั้งคู่ก็นี่เดินเข้ามาที่ห้องพัก
แต่ทีนี้ถ้าฟังจากโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ย บอกว่าผู้ชายคนนี้เรียกแท็กซี่หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็คือเรียกวันนี้เนี่ยนะฮะ ค่ะ
ตอนนี้คือตอนที่ออกไปตอนสิบสี่พฤษภาคมนะครับ
ถือของไปด้วยแล้ววันนี้เขาย้อนมา
กลับมาช่วงเที่ยงครึ่งเพื่อมาเอากระเป๋า

ตอนที่เรียกแท็กซี่เนี่ยบอกให้พาไปบ่อนหน่อย

แต่ไม่รู้ยังไงไปต่อนะไปถึงนู่นเลยคลองลึกสะแก้วอะ
ตอนนี้ได้ตัวแล้วกำลังนำตัวกลับมานะฮะ